ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักร
โปรดระวังให้หนักแม่นักรักเนื้ออ่อน
เขาหลอกผมจนใจราวร้อนเขาเปลี่ยนรักเหมือนเปลี่ยนชุดนอน
ไม่นึกว่าหล่อนจะมีผิดร้ายแก้แค้นให้ที่เพื่อนชาย
ถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
รูปภัณฑ์สันธานของหล่อนอ่อนแอนอรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล
ส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวพม่าในตาเชิญชวน
สร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชาย
ซ่อนเล็บเหมือนเสือซ่อนลาย
ถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
รับทราบ
อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่
ยังรักยังอาลัยในบทรักอันยาวยวน
ไม่ตัดใจไม่ตายก็จวน
เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวน
แม่ใจทางด่วนช่างเรรวนเลือนลาย
บอกให้รู้ว่าอันตราย
ถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
ที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอาลัย
ในบทรักอันยาวยวนไม่ตัดใจไม่ตายก็จวน
เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวน
บอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน
ปล่อยให้เธอลอยนวลอย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
ปล่อยให้เธอลอยนวล